มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะ

น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ของเราในวันนี้
ติดตามกันได้เลยนะครับกับผู้ประกาศลีลาที่แพรว

อะไรกับลิ้นมา นิดหน่อยแพรวๆนิดหน่อย โอเค

เรื่องราวข่าวสารมีให้ได้ติดตามอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะ

หรือว่าคุณแอบเป๋าตังค์

รู้ด้วยว่ามีแฟนแล้ว เอางี้เอางี้ แอบ
จะแอบหรือจะแอปแอปเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าใครที่มีแอปเป่าตัง
ผมจะย้ำตรงนี้ว่าเงินเตรียมจะเข้าแล้วนะครับ
เงินเข้าเราก็รู้แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือแอปเป่าตังเนี่ย
สามารถใช้อะไรได้เพิ่มเติมอีกนะจ๊ะจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยเปิดให้ประชาชนที่มีแอปเป๋าตังค์และสมัครโครงการคนละครึ่งเฟสสาม
สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มผ่านบริการเดลิเวอรี่
และร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอ้โหดีจัง ใช่ เออคุณรอมานานแล้วใช่ไหม สุภัสราคือเรื่องของเรื่องนะครับ
ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงเวลาสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟสสามเลยนะครับ
เงินที่ท่านมีในระบบครับจะสามารถนำไปใช้ Delivery ซื้ออาหารได้
รวมไปถึงเครื่องดื่มด้วยนะครับแต่ว่าไม่รวมค่าส่งหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆคือ
เรื่องของเรื่องคือค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มเท่านั้น
ตอนนี้ในประเทศไทยมีแอป Delivery หลายยี่ห้อด้วยกัน หลายสีด้วยกัน จริง
แต่ว่าย้ำแบบนี้ก่อนนะคะว่าที่ใช้ได้ตอนนี้มีสองเจ้าด้วยกัน
เฉพาะสีเขียวนะคะใช้งานได้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มทุกวันเลย
ขั้นตอนล่ะทีนี้ ง่ายมากนะคะก็เข้าไปในแอปเป๋าตังค์นั่นแหละ ง่ายไหม
หลังจากนั้นไปที่แถบแบนเนอร์เขาเขียนไว้เลยค่ะ
ข้างหน้าสีฟ้าฟ้าดิฉันเข้าไปดูแล้วดูตามภาพไป เป็นไงบ้าง
และหลังจากนั้นเลือกร้านค้าและพิมพ์ไปเลย
อย่างนี้ฉันเนี่ยสั่งออมกบ
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณช่วยพูดอีกรอบได้ไหม
อ่อมกบ อ่อมกบไม่เคยเห็นอะ
ที่ฉันจะได้กินอ่อมกบวันนี้ฉันสั่งเลยแล้วก็กดชำระเงิน
แล้วก็รอรายเดอร์ฮิ้วอ่อมกบมาให้ดิฉัน
คุณสุภาษาลากบเขียดคุณก็ไม่เว้นเหรอ

เอางี้ละกันนะครับขั้นตอนคร่าวเรามาให้ดูกันแล้ว
ยังไงซะถ้าอยากจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม

เข้าไปดูในเว็บไซต์คนละครึ่งดอตคอมนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ที่ใครสมัครไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย
เงินมันเข้าแล้วใช่ไหมเพียงแค่คุณเพียงแค่คุณเข้าไปแล้วก็ใช้
เอาทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลายคนรอคอยนะคะ
แห่เข้าไปในจมูกแล้วรอสิบห้านาทีเนี่ย
ก่อนหน้านี้สามร้อยบาทตอนนี้เดี๋ยวราคาจะลด
เหลือสี่สิบบาทคุณผู้ชมถูกมากค่ะ

ข้อมูลนี้เปิดเผยมาล่าสุด
จากเพศรัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค์นะคะ
เป็นรองผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมค่ะ
บอกว่าตอนนี้จัดตั้งโครงการขึ้นมา โครงการ เอ ที เค คุณภาพเพื่อคนไทยค่ะ ก็อยากอืม
ให้คนไทยเข้าถึงชุดตรวจ เอ ที เค ที่มันมีคุณภาพและราคาก็ไม่แพง นั่นแหละสำคัญ
ซื้อได้ครั้งแรกเนี่ยสิบแปดตุลาคมรอหน่อยรอหน่อย
ชุดละเท่าไหร่นะย้ำอีกที

ระยะแรกนะครับเขาจะทำออกมาสองล้านชุดก่อน
ซึ่งสถานที่จำหน่ายนั้นทางองค์การเพศรัชกรรมนะครับ

นั่นก็คือต้องซื้อผ่านร้านขายยาขององค์การเพศรัชกรรมทั้งแปดสาขาทั่วกรุงเทพไปก่อนนะครับ
หลังจากปล่อยให้จำหน่ายระยะแรกแล้วเนี่ยก็จะรีบทำมาเพิ่มเติมทันที
และจะขยายช่องทางการจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้นครับ
ในช่วงที่เรารอว่าเราจะซื้อทางออนไลน์ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะคะเอาบอกก่อนแล้วกันแปดสาขาที่เราเดินเข้าไป
ล้วงเงินสี่สิบบาทแล้วซื้อได้เร็ววันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะคะเอา
มีแปดที่ดูตามกราฟิกไปดิฉันอ่านเล็กน้อยนะคะ
สาขาแรกนะคะก็คือที่ราชเทวีค่ะเป็นร้านขายยาองค์การเภสัชกรรม สาขาที่สองสาขายศเสแถวแถวโรงพยาบาลหัวเฉียว สาขาที่สามจรัญสนิทวงศ์แล้วก็นี่แหละค่ะตามที่
ผู้ชมเห็นเลย เอางี้ละกันนะ วอนอย่างหนึ่งนะจะไปเจอกับพวกหัวหมอซะเยอะไงคือพอเขาออกมาขายถูก
คุณก็เล่นไปกว้านซื้อไปกักตุลอันนี้ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกนะและนี่นำเข้าโดยองค์การเพศรัชกรรม
ถ้าคุณไปทำแบบนั้นเดี๋ยวเผลอผิดกฎหมายนะคุณนะ
คุณดูยี่ห้อไว้ที่มาจากองค์การเพศรัชกรรม
ที่ขายชิ้นละสี่สิบบาทถ้าคุณไปเจอที่ขายมากกว่าสี่สิบ
คุณแจ้งไปได้เลย หนึ่งหกสี่แปดเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย ใช่
คุณโทรไปแจ้งได้เลย นี่เขาเป็นความตั้งใจของรัฐบาล
จะให้ประชาชนเข้าถึงโอ้ย คุณผู้ชมฮะ
ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้ทักทายน้องดาวสุภาษราก็ดีเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญอยากจะให้ดูเรื่องต่อไปโวยวายฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่ ไหนอะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วบอกหาว่าบ้าหาว่าบ้า เออ
นี่เย็น ใจเย็น โอ้โหเรายิงขึ้นฟ้าตายแล้ว เอาเอา เอาเอา
สรุปตายไม่ตายสรุปเป็นยังไง ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆ ค่ะ

แต่ละประเด็นข่าวเนี่ยอยากจะได้ความเห็นจากคุณผู้ชม

ไปถึงมาทักทายผู้ประกาศหน้าใหม่ของเรากันก็ได้นะครับ

ฮ่านี่จะต้องทำตามด้วยเหรอ

เขียนคำว่าห้าห้าห้าน้องดาวก็ได้

เรื่องราวที่ตำรวจจับกลุ่มชายวัยรุ่นรายหนึ่งก่อเหตุทำลายข้าวของคนอื่น
ที่สำคัญพูดจาไม่รู้เรื่องบอกยิงปืนยิงปืนขึ้นฟ้า

ยิงขึ้นบน ยิงไปเลยเธออย่าว่าผมบาทำดีเนี่ย ดูเอวเบียร์ไหมเออเออลองมาเบียร์มาเบียร์ตัว เก่งเย้เอ้าไปหยุดตายหน่อยเจ้าอ่า น้องดาวสุภัสราช่วยแปลความให้ผมที
ผมนั่งฟังหลายรอบแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ไปไปไปไปไปไปไปไปไป
เดี๋ยวคุณคุณก็เป็นไปกับเขาเหรอดาว

ไปไป มันมันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนยังไง ที่อ่าวนาง
ที่จังหวัดกระบี่สรุปแล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นยิงขึ้นฟ้าไปไปขออาบน้ำ
ยิงขึ้นฟ้าไม่เข้าใจจะยิงขึ้นฟ้าอะไรยังไง
คงเป็นจินตนาการเขาส่วนจะขออาบน้ำเนี่ยคงไม่ได้

ไปอาบน้ำอะไรอะบ้าเปล่า

เรื่องของเรื่องเขาเริ่มต้นด้วยการไปทำลายข้าวของชาวบ้านในระแวกนั้น
อันนี้อันตรายนะแต่พอเจอตำรวจแล้วเนี่ย

พูดจาไม่รู้เรื่องยิงปั้งขึ้นฟ้า
แล้วจะขออาบน้ำท่าเดียว
ก็บอกแล้วไงมันยังไม่เปิด
นี่แสดงว่าคุณก็ไม่เคยอาบน้ำมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่ได้อาบหลายเดือนหลายปีหลายวันแล้วเหรอเนี่ย

น้องดาวสุภาษาอย่าทำให้เรื่องนี้เขว

แต่ทางตำรวจเองเขาก็ยืนดูแล้วก็จับกลุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวพาไปสงบสติอารมณ์ที่สพต่อไป
ต้องสงบสติอารมณ์ต้องปล่อยให้เขาอาการดีขึ้นจากอะไรสักอย่างก่อนละกันนะคะ ครับ
ก็คาดว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเนาะ
คุณผู้ชมคะเจ้าของบ้านหลังนี้เขาบอกว่า
ฉันเนี่ยไปนอนบ้านหลังอื่นมาแป๊บเดียวคืนเดียวเท่านั้น
พอกลับมาบ้านเปิดประตูพามไผ่อยู่ในบ้านคอย
เจ้าว่าข่อยบุกลุกข่อยมาจากไอ้ร้อยเอ็ดแต่ว่าบ้านข่อยโดนเอาไปขาย

พ่อเจ้าสิมาอยู่ใน นี่บ่ได้รับอนุญาตจากผู้ใด พ่อเจ้า
มันบ้านเขา บ้านคอยถามเจ้าของบ้านซื้อ
นี่คอยนี่ละ ของบ้านเขา เจ้าของหมายไหนใครบอกผู้ชาย เอา ใส่
เราที่ไข่ไม่เข้าบ้านนี่ผมไม่กุญแจหรอกพอไข่มาเปิดตู้ให้จะ เปิดตั้งนี่ได้เลย
นี่ไว้ล็อกเลยอะ เคยถามเนี่ยมันล็อกตรงเนี่ยคือกับกับล็อกตรงกูเลยมีแม่กุญไอ้กุญแจ เขาไว้ล็อกเดี๋ยวเขาคว้างไว้นี่เถอะ เขาก็นอนนี่เขาไปนอนเฮียนพี่ บ่ได้ล็อก ไผเปิดประตูเฮียนบ่ได้ล็อก เออ ล็อกตรงไหนนี่ประตู
ลูกมันอยู่ไสบ้าน เฮ้ย เฮ้ย นี่

เนี่ยถูกยึดบ้านเลย เหรอ

เนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้าน

คุณเข้ามายังไง นั่นไม่ใช่บ้านของคุณนะเขาก็ตอบว่าก็บ้านฉัน บ้านฉันเนี่ยอยู่ร้อยเอ็ดนะ นั่นน่ะสิ
ก่อนหน้านี้ทีนี้พ่อบอกว่ามานอนที่บ้านหลังนี้สินี่เป็นบ้านของเรา
เอาแล้วใครใครคือพ่อเธอล่ะ
นั่นสิตามหาพ่อของผู้หญิงกางเกงลายแดง
อยู่ของเธออยู่คนเดียวน่ะแล้วจะไปตามหาพ่อของเธอจากที่ไหน

ไม่ใช่แน่นะคะแล้วเจ้าของ บ้านเขาก็บอกว่า แหมก็ไปนอนบ้านคืนเดียว ลูก มันอยู่ไสบาด
ไม่ได้ล็อกประตูไว้แล้วก็เข้ามานอนเลยเนี่ยผู้หญิงคนนี้
คือเขาเอาแค่กุญแจล็อกเอาไว้เท่านั้นเองคือคล้องเอาไว้แต่ไม่ได้แบบว่าใส่กุญแจที่แบบว่าล็อกกุญแจไว้
เนี่ยครับต้องยอมออกจากบ้านหิ้วข้าวของออกมาเป็นโอ้โห นึกว่าบ้านทรายทองพจมานเหรอ ต้องหิ้วของออกจากบ้าน โอ้โหจะดูแล้วก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน นะแต่ก็ต้อง ไม่มีผมเปียอาจจะไม่ใช่ โอ้น่าเห็นใจ

ยอมออกจากบ้านหลังนี้เพราะมันไม่ใช่บ้านเธอ แล้วก็บอกว่าพ่อเนี่ยเอาจริงๆเธอบอกว่าพ่อเนี่ย ค่ะ
โรงพักเลยต้อง อพยพหอบเสื้อผ้าไ ปหา พ่อที่โรงพัก ค่ะ แล้ว เจ้าซื้อ หยังล่ะ
เอาสรุปถ้าอยากมีบ้าน ต้องไปโรงพักเหรอไม่ได้นะบอกแหน่ผู้บักงามนึงบอกแหน่เป็นหยัง
แต่เรื่องของเรื่องการทำอย่างนี้มีสิทธิ์ต้องไปโรงพัก
แล้วต้องเข้าคุกเพราะบุกรุกบ้านของเขา เอออะทีนี้ตำรวจก็ดูให้หน่อยนะคะ
ว่าข้อมูลที่เกี่ยวเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ที่เขาบอกว่าคุณพ่อเขาเข้าคุกอยู่
หรือว่าไม่อยู่หรือ เป็นข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยเอาอยู่ว่าจะโทร บอกตำรวจมาครับ
ก็ต้องไปตามหาคุณพ่อเขาให้ด้วยนะ เห็นใจเขานะ อืมจริง เนาะ โอ้เขาโทรบอกแล้ว
แต่บางทีนะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเรื่องการล็อกประตูบ้านบางทีคล้องกุญแจไว้อย่างเดียว
คิดซะว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเข้ามายุ่งกับบ้านเรา
ไปใกล้ใกล้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้
ความประมาทนิดเดียวเองนะล็อกประตูบ้านให้ดีเนาะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าหัวร้อนเลือดร้อนหรือว่าร้อนเงิน
คือเรื่องของเรื่องมีสองผู้ชายวัยรุ่นทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอ้างว่าขับขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนกระจกของเขาได้รับความเสียหาย
สุดท้ายตกลงไม่ลงตัวจะเอาเงินไงสุดท้ายไม่ได้เงินก็เลยทำร้ายร่างกายครับ
โอ้โห เนี่ย ครับ คือคงจะมีอุบัติเหตุกันนั่นแหละคงจะเฉี่ยวชนกันมาแต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้อะครับคุณสุภัสราครับ อื้อ ฮื อ ค่ะค่ะ
เหตุเกิดที่บริเวณสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ลุงคนขับขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงที่หน้าโรงพยาบาลแล้วรถจักรยานยนต์ของลุงดันไปเฉี่ยวกระจกรถเก๋ง
คงมีรอยนั่นแหละ คนขับรถเก๋งลงมาเรียกค่าเสียหาย สองพัน บาท
ลุงแกก็บอกว่าเอามีพันเดียวได้ไหม
แต่วัยรุ่นสองคนนั้นไม่ยอม

ตัดบทด้วยความรุนแรงอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
พอลุงเดินมาเตรียมจะกดโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

ไม่พอใจแล้วค่ะแย่งโทรศัพท์ไปจากมือเลยนะ
แล้วก็เนี่ยตามภาพเลยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบลุง
ลุงก็พยายามตั้งตัวนะแต่ทีนี้จังหวะที่ลุงวิ่งกลับไปเอาอะไรบางอย่าง
เออนั่นแหละ ลุงแกสู้แล้วไงที่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
นี่แหละวัยรุ่นสองคนเห็นท่าไม่ดีเลยค่ะ
เจิงเลย กระเจิงเลยขับรถหนีเลย
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บริเวณหน้าร้านอะไหล่รถนะครับแล้วก็ร้านอาหารแช่แข็งแห่งหนึ่ง
บนถนนเอกชัยตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ

ทางเจ้าของร้านเขาได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีมข่าวของเราได้ดูนะฮะก็คือทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
เอามาดูประกอบเพิ่มเติมก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้นะรถเก่งคันนี้

ทะเบียนกไก่กไก่เก้าหกสี่ศูนย์มาจอดตรงนี้
ก็เหมือนแบบเจรจาอะไรกับลุงบางอย่าง

สุดท้ายอย่างที่คุณสุพัสราบอก
ไม่ลงตัวคือคุณลุงถือโทรศัพท์มือถือแบบนี้
แล้วเตรียมจะโทรหาตำรวจแล้วเพราะเคลียร์ไม่ลงตัว

ลุงก็จะเอาคืนยื้อยุดฉุดกระชากัน
กลายเป็นว่าอีกคนนึงก็เข้ามาช่วย
คนนี้คนที่แบบว่ารูปร่างท้วมเนี่ยเห็นไหม

ก็กลายเป็นว่านี่เข้ามาช่วยก็กลายเป็นลุมกันเลย
ก็เลยเกิดเหตุรุนแรงขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ

และจังหวะนี้นะคะแยกยื้อยุดฉุดกระชาก

ช่วงนี้ช่วงที่ลุงไปเอาอะไรบางอย่างเอาสองคนขึ้นรถ
และช่วงที่ขึ้นรถไปโทรศัพท์มือถือลุงก็ไปกับเขาด้วย
อ๋อเหรอโดนเอามือถือไป ใช่

ลุงแกบอกนะครับว่าเอางี้ในเมื่อโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็เลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากร้านข้างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
ร้านอาหารแช่แข็งตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยโอ้โห
พอเดินไปแล้วแกบอกว่าบาดเจ็บแล้วแกก็บอกว่าต้องนั่งแล้ว

นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยครับได้เลือดด้วยลักษณะเนี่ยนะครับ

แกไปขอความช่วยเหลือจากร้านอาหารทะเลแช่แข็งตรงนั้นไปลองฟังเสียงลุงหน่อยฮะ
เนี่ยครับหลังจากนั้นเจ้าของร้านและพนักงานรวมทั้งชาวบ้านก็เดินออกมาดูลุงที่ถูกทำร้ายนะครับ
ก่อนจะช่วยกันโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ในเบื้องต้น
ก็คือนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
นอกจากจะต้องพาคุณลุงไปส่งโรงพยาบาลแล้วเพราะเลือดอาบเลยนะท้ายทอยนะนะ
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าเริ่มต้นได้รับแจ้งเหตุคนทะเลาะวิวาส
พอไปตรวจสอบนะนอกจากเจอลุงเอาส่งโรงพยาบาลก็ต้องไปดูด้วยว่าสองคนนี้
เจ้าสองคนนี้ที่ตีลุงเนี่ยไปไหนปรากฏว่าไปถึงแล้วไม่เจอแล้วอะค่ะ
นั่นไงหายไปแล้วอะครับส่วนตัวเขานะครับเพิ่งมาเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดทีหลัง
แล้วก็เอาไปแชร์ผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยเพราะมองว่าเอาไอ้เรื่องการรุนแรงแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นไง
โอ้โหแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายแล้วคนถูกทำร้ายร่างกายก็เป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ค่ะอะทีนี้สุดท้ายนะคะ ทีมข่าวของเราค่ะ นอกจากจะไปดูที่เกิดเหตุแล้วต้องไปตามหาลุงเจอค่ะ คุณลุงคนนี้แหละที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ชื่อว่าคุณลุงฉลองบุตะโลค่ะ คุณลุงคุณลุงเจ็บนี่เย็บไปกี่เข็มสามเข็มค่ะ นี่ไง

นะคะมือถือเนี่ยถูกเครื่องใส่หัวของคุณลุงนี่แหละจนแตกเนี่ยถามว่าทำไมคุณลุงขอขอเหตุผลดูสิเขาไม่พอใจ
ที่ไม่ยอมชดใช้เขาสองพันบาทเขาขอมาสองพันลุงบอกว่าลุงไม่ให้ไงลุงมีพัน
ลุงมีแค่พันเดียวขณะเดียวกันนะครับตัวคุณลุงเองเขาก็ยอมรับว่าได้ขี่รถจักรยายนไปเฉียวกระจกรถเก๋งจริง
แต่มันอาจจะชำรุดลุงแกก็ยอมรับ แล้วแกก็บอกว่าเอางั้นไปคุยตรงข้างทางนั่นไง
ก็เลยไปจอดอยู่ข้างแล้วก็มีการเจรจากันเกิดขึ้น
แล้วอย่างที่ผมบอกไปคือเรื่องของเรื่องลุงแกมีพันเดียว
แต่ผู้เสียหายคนที่โดนเฉียวชนกระจกด้านข้างบอกว่าจะเอาสองพัน
พอแกจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจเท่านั้นแหละเป็นเรื่อง
โอ้ยเพราะเงินพันเดียวสองพันอะ
นั่นแหละครับ ไม่ลงตัวเอ้าสรุปสุดท้ายผู้ชายสองคนก็ไม่พอใจ
แล้วก็รุมทำร้ายลุงตามภาพเนี่ยนะคะส่วนที่เปิดเบาะนักข่าวก็ถาม
ลุงเปิดเบาะน่ะลุงตั้งใจจะทำอะไรจะไปทำร้ายเขาหรือยังไงเนี่ย
ลุงบอกว่าเอ้าก็ต้องหยิบประแจเครื่องมือช่างมันพกติดตัวเอาไว้แล้วช่วงนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้ค่ะคือช่วงนั้นถูกตีไงเราก็ต้องเอาออกมาเพื่อเป็นการข่มขู่ลุงก็ยอมรับตรงนี้ นี่ไงอืมก็ ทีนี้ผมเลยโทรหาแฟนแฟนก็บอกว่าแม่ พ่อขับ
เนี่ยอันนี้ค่ะคือช่วงนั้นถูกตีไงเราก็ต้องเอาออกมาเพื่อเป็นการข่มครู
ไปแล้วก็มันก็ดึงกลับได้มันไม่แตกไม่อะไร
ไม่มีรอยอะไร ครับแล้วทีนี้พอเขาตีผมแล้วใช่ไหม ผมก็คิดได้เออในรถผมน่ะ
มันมีไปแก้ข้อม้าอยู่ที่ผมไปทำงานผมทำงานประปาครับ
มันมีแล้วก็ประแจเลื่อนอยู่นั้นผมไปจับฟาดรถเขานั่นแหละ
ที่ตามที่เห็นในคลิปนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้แจ้งความ ผมก็
อยากมีเรื่องมีราวครับเราเป็นคนทำมาหากิน
เรามาเจอเห็นเห็นเห็นแบบนี้แล้ว
ดูแต่คลิปมีแต่คนอื่นเขาเป็นอย่างนั้นมาเจอตัวเองโอ้โห
ผม ไม่รู้จะพูดยังไงอะ อืม
คือตามจริงใช่ครับสังคมน่ากลัวมากเลยทุกวันนี้
เนี่ยมีอะไรอะ ใจเย็นเย็นคุยกัน อืม
ปีกว่า เนี่ยครับเขาก็ยืนยันว่าเขาพยายามพูดคุยด้วยแล้วนะ
คือก็ยอมรับที่จะชดเชยค่าเสียหายรวมไปถึงจะจะเรียกประกัน
เรียกตำรวจมาพูดคุยกันหรือจะมาชดใช้กันภายหลังก็ได้
อืมแต่เหมือนกับว่า ผู้เสียหายที่บอกว่าโดนชนกระจกข้างน่ะ
เขาไม่ยอมเขาจะเอาเงินตรงนั้นเลยไง ไอ้แบบนั้นไม่ได้นะ ไม่ฟังเลย
เป็นการขู่กันโชคด้วยนะ อืมอะคุณลุงคะคุณลุงก็ต้องได้รับบาดเจ็บนะ
ก็ต้องแจ้งความต่อไปนะคะเรื่องนี้มันเป็นคดีได้นะคะ
เอาแบบนี้เข้าใจว่าเสียเวลาแต่แนะนำให้ไปแจ้งความดีกว่านะครับ
ดูเรื่องนี้หนุ่มใหญ่สายเปย์ ไม่ได้หมายถึงผม พูดถึงพูดถึง
คุณสุภาษาราช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องนี้ หนุ่มใหญ่สายเปย์อายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ดิฉันจะไม่ใช้คำว่าถูกหลอกเพราะว่าเขารู้จักสนิทสนมกับเพื่อนหลาน
ซึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีมาปีกว่าแล้วนะคะให้ทั้งเงินให้ทั้งรถ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายสาวคนนี้ขับรถออกไปจากชีวิตเขาเขาขวางไว้เลยค่ะ
ดูคลิปค่ะ ก็มาหาไม่ใช่เหรอ
อยู่ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานพี่ก็โอนเงินไปพันหนึ่งห้าหมื่นน่ะพี่ไปถ่ายรถมาจำนำเถื่อนน่ะจำนำเถื่อนอีกห้าหมื่นน่ะทั้งที่ผมหมดไปหก
พี่เกาะอย่างนี้ได้ไงอะ เปิดประตู
ด้วยเมื่อกี้ก็จะหนีทีแล้ว อยู่ด้วยกันนานยังครับ
เขาไม่ได้มาอยู่เลยเขาไปไปมามาอืม
มานอนแล้วก็กลับไป ก็รถคันนี้ซื้อให้เนี่ย
ตอนนี้เป็นชื่อเขาแล้ว ก็ให้เป็นชื่อเขาเลยซื้อเงินสดเนี่ย
อะ จากใจของคุณครับ คุณช้ำใจไหมถ้าเป็นแบบเนี้ย
ถ้าเป็นผมเหรอ อุ้ย จ้า อุ้ยนี่คืออะไร
ทำไมมันมันพูดไม่ค่อยออกอะ สุภาษา น้ำตาจะไหล มันจุกเนาะ
อ่าให้ฟังฟังก่อน เพราะเขาไม่ใช่ชีวิตของคุณ ฟังก่อนได้ไหม
คุณบอกว่าไม่ใช่ชีวิตของ เอาเอา ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อยู่แล้วไง
ช้ำใจค่ะคุณลุงท่านนี้นะคะชื่อว่าคุณธนสิทธิ์สุขเกตอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ช้ำใจเขาเป็นนุ่มสายเปย์เป็นชาวกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
ต้องมายืนขวางรถเก๋งคันนี้อ้อนวอนให้เจ้าสาวซึ่งอยู่ในรถผู้หญิงเนี่ยลงมาจากรถ
เพราะคบหากันมาเป็นปีให้เงินไปแต่ละครั้งเนี่ยคือให้เป็นประจำเลยนะคะ
นอกจากนี้รถคันนี้นะสีขาวคันนี้ควักเงินสดซื้อให้ด้วย
สรุปสุดท้ายจังหวะนี้เธอพยายามจะขับหนีเขาอะ คือนั่นคือความของฝั่งหนึ่งนะ
อะแต่เหตุนี้มันเกิดขึ้นที่ที่ทำการสายตรวจคลองแม่ลายตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แม้ว่าพี่ธนสิทธิ์คนนี้จะเกาะหน้ารถอ้อนวอนก็แล้วยังไง
สาวเจ้าที่ขับรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวก็ไม่ยอมลงจากรถ
เธอบอกเธอจะอยู่ตรงนี้เธอยังไงเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
บอกว่าไม่คุยตรงนี้เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องอันตรายอันนี้ผมก็เห็นใจนะ
แล้วผมก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำถูกแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายยังเหมือนกับว่าคุยไม่รู้เรื่อง
พากันไปคุยที่โรงพักเลยฮะ
เพราะว่าตรงนั้นยังไงรู้ไหมมีตำรวจอยู่ อยู่ตรงป้อมตำรวจเลย
นี่ตำรวจมาช่วยเจรจาบอกค่อยคุยค่อยตกลงกันจ้า
ฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะยอมลงจากรถแต่ว่าก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าไง
คือคือที่เธอยอมจากรถยังไม่ได้ลงตอนนี้นะ

ใช่ไหมต้องอยู่คุยกับตำรวจ

ค่ะ
สำหรับฝ่ายชายก็เกาะอยู่แบบนั้นแหละค่ะ

ตำรวจก็เลยบอกงั้นไปไปที่โรงพักกันเลยนะคะ
พี่ธนสิทธิ์ได้มีโอกาสคุยกับในช่วงนี้นักข่าวของเราก็ต้องถาม
พี่ธนสิทธิ์บอกว่าก็คบหากับฝ่ายหญิงที่นั่งอยู่ในรถน่ะ

เอ็นดูนานทีฝ่ายหญิงจะมาหา
ตัวพี่ธนสิทธิ์ก็โอนเงินให้ตลอด
และปีที่แล้วเนี่ยคันนี้สีขาวเนี่ยเงินสด

โอนโอนเป็นเงินสดเลยใช่ไหม แสนเจ็ด
ไปซื้อเลยลูกรถคันนี้
แล้วก็โอนชื่อเป็นฝ่ายหญิงให้ด้วยเพื่อความสบายใจ
ก็เป็นชื่อเขาไปเลยจะได้สบายใจนะจ๊ะ

เพราะหลังจากนี้มีการพูดคุยกันบอกว่า
เดี๋ยวจะมีผูกแขนแต่งงานกันแต่ดูสิคุณฝ่ายหญิงบ่ายเบี่ยง
หลบหน้าหลบตาตีตัวออกนั่นคำพูดของฝ่ายชายนะ
เอางี้ละกันเธอยังบอกเอ้ยไม่ใช่
ตัวผู้ชายยังบอกอีกว่าจนเมื่อวาน
ฝ่ายหญิงมาหาบอกจะมาเอาเงินอีกหนึ่งหมื่น
พอได้เงินก็ขับรถหนีไปดื้อ
ตอนนี้เขาบอกว่า ต้องทำใจสักพักแล้วค่อยว่ากันต่อไป
เอาฝ่ายหญิงว่าไงบ้าง ฝ่ายหญิงยอมรับ
ยอมรับว่าพี่ธนสิทธิ์ดูแลดี
แต่มีแต่นะเขาเป็นคนโมโหร้าย
ก็เลยไม่คิดจะปักหลักสร้างครอบครัวกลัวไงในใจลึกก็กลัว
ยอมรับว่าวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ต้องมาเกาะรถกันเนี่ย
จะหนีจริงแหละแล้วพี่เขามีเด็กเลี้ยงไว้เยอะ นะ เอา เอาเดี๋ยว
ฝ่ายหญิงบอกว่าเขาไม่ไม่ได้เปย์คนเดียวเหรอ ไม่
อันนี้เป็นคำให้การของฝ่ายหญิงนะส่วนที่พี่เขาให้เงินใช้ให้รถเก๋งเนี่ย
ยังไงก็ไม่ให้คืนเพราะสิ่งที่เธอเสียไปมันมากกว่านี้ เอา

ก็อยากจะไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้วเขาก็ให้เงินหนูมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ตั้งใจหนีเขาไหม วันนี้ตั้งใจหนีค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาจะให้หนูอยู่กับเขาด้วย ตลอดเลยค่ะ
คือไม่ให้หนูไปไหนแล้วคือจะกักขังหนูไว้เลยค่ะ
มาหาเขาบ่อยไหมครับพูดถึงมาหาเขาบ่อยไหม
นานมากค่ะนานทีบางทีเดือนนึงบางทีสองเดือนสามเดือนก็มีค่ะ
ที่จะมาหาครั้งหนึ่งอะค่ะ อืมแล้วรถนี่ตั้งใจจะคืนเขาป่ะ?
เราจะคืนเขาไหม ถามว่าจะคืนไหมในสิ่งที่หนูเสียไปอะ
เขาไม่สามารถชดใช้ให้หนูได้อยู่แล้วด้วยเป็นมูลค่าสักเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่สามารถชดใช้ให้หนูได้อยู่แล้ว
แล้วถามว่าสิ่งที่หนูเสียไปมันหาคืนไม่ได้ หนูก็ต้องได้เป็นทรัพย์สินหรือของใช้ที่จะต้องเหมือนแทนกันนะคะ โอ้ เอาเอา
นั่นคือความจากฝ่ายหญิงนะครับ
อ่าเหตุการณ์นี้พอถึงสถานีตำรวจนะคะก็ต้องถามตำรวจแล้วมันเป็นคดีได้ไหมคุณ ตำรวจน่ะ เออเออได้ไหม
คุณตำรวจบอกว่ารับแจ้งความไม่ได้นะ ถ้าฝ่ายชายจะแจ้งว่าฝ่ายหญิงหลอกลวงคุณก็ต้องไปมีหลักฐานให้ชัดเจนว่าคุณถูกหลอกอย่างไร
ส่วนรถเก๋งฝ่ายชายซื้อให้ฝ่ายหญิงแล้วโอนเป็นชื่อเขาแล้วเนี่ยมันเป็นการให้โดยเสน่หา
นี่ไงการให้โดยสิเนหา
นี่แล้วจะให้ตำรวจมาบังคับให้ฝ่ายหญิงไปอยู่กินกับฝ่ายชายตำรวจก็ทำไม่ได้อีก

ถ้าฝ่ายชายจะเอาเรื่องย้ำแบบนี้นะคะฟ้องได้แต่เป็นลักษณะทางแพ่งแต่ทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายแหละ
ว่าไปหาหลักฐานมาให้ได้ว่าคุณถูกหลอก คุณอธิบายสิคุณอาม

การถูกหลอกกับการไม่ถูกหลอกนี่มันจะต่างกันยังไงนะ
คือบางทีเนี่ยการถูกหลอกเนี่ยมันก็ไม่รู้ตัวไงแต่ไม่ใช่เรื่องของผมนะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนเพื่อนผมอีกทีนึง

ด้วยความที่ว่าเป็นการให้โดยเสน่ห์ไงเสน่หามันก็ไปฟ้องอะไรไม่ได้ไง

แล้วผมก็เออเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังจะได้ฝากเตือนกันอะไรอย่างนี้

จำแม่นเขาเล่าหลายรอบ
ไปดูนาทีชีวิต ไปดูเรื่องของช้างตัวหนึ่ง
โอ้โหเรียกได้ว่าเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็บอกว่าลุ้นตัวโก่งเลยนะ
ช้างป่าหวิดทำร้ายนักท่องเที่ยว
เรียกได้ว่าโอ้โหต้องฟังเสียงเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะน่ากลัวไหมนี่วิ่งเข้าใส่แล้วอะ
โอ้โหเป็นผมผมวิ่งผมทิ้งมอไซค์แล้ว
โอ้โหใจกล้ามากนั่งนิ่งเลยนะคะ

แต่พูดถึงเนี่ยนะฮะการนิ่งสั่นการสงบแบบนี้
ก็ทำให้ช้างป่ามันก็สงบได้อยู่เหมือนกัน

เพื่อเป็นการเบนความสนใจของช้างตัวนี้
เนี่ยวิ่งตามเลย
เรื่องนี้หมอล็อตนะคะโพสต์เอาไว้นะคะ
หมอล็อตนี่เป็นหมอที่เป็นสัตวแพทย์นะคะ
ที่เราจะเห็นบ่อยเวลาที่มีข่าวเกี่ยวกับช้างเนี่ยนะคะเขา
โพสต์เอาไว้บอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้คุณสมบัติครบครับ
เสียงท่อดังเปิดไฟเข้ามาในรัศมีห้าสิบเมตร

ช้างป่าเขาก็เลยจะวิ่งชาร์จเข้าไปทำร้ายไง
นั่นไงมันเป็นระยะอนาเขตของเขาอะเนาะ

เหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างก็คืออุทยานต่าง

ทีนี้ยังไงรู้ไหมด้วยความที่ว่ามันปิดไปนาน
ไม่ค่อยมีคน พวกสัตว์ป่าเขาก็จะออกมาเดิน ค่ะ
ออกมาทำมาหาของกิน
แล้วทีนี้มันก็คิดว่าเป็นธรรมชาติของมันไปแล้วไง
พอเริ่มมีคนเข้ามามันเริ่มคิดว่านั่นเป็นศัตรูมัน

ใช่ไงนี่แหละครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะไปเที่ยวอุทยานต่าง

ย้ำแบบนี้นะคะอุทยานแห่งชาติต่างเปิดแล้วนะคะ
เวลาที่เจ้าหน้าที่เขามีประกาศเตือนอะไร
ฟังให้ดีแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม

อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจลิง
ลิงที่จังหวัดลบบุรีเอาจริงน่ารักมันก็มีเยอะ
แต่ว่าบางตัวบางซุ้มบางค่าย
มันทนไม่ได้กับกิ๊บหนีบผมหรือว่าโบต่าง

จริงเหรอ จริงไม่เชื่อไปดูฮะ

นี่ลงมา

แบบนี้ หับ

โอ้นี่ไง นี่ครับ อุ้ย

ใช่ไหมล่ะ มีหลายแก๊งแต่ลิงตัวนี้มาถึงนะ มีแก๊งหลายแก๊ง
กระโจนใส่หัวแล้วก็ขยี้ขยี้ดึงดึงจิกจิกนี่ถ้าเป็นคนนี่คุณคุณ
คุณโดนชาวโซเชียลกระหน่ำทัวร์ลงแล้วนะ มาจิกหัวผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่มันเป็นลิงไง เรื่องของเรื่องมันจะเอาอะไรรู้ไหม
มันเอาอะไร โบโบที่ผูกผมของผู้หญิงอะไอ้กิ๊บที่หนีบผมอะ
ดีไม่รู้ว่าเป็นโบอะไรอะโบแดงแสลงในใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
เห็นโบแดง แสลงไม่ต้อง ล้างละเอา โอ้ยไม่ต้องร้องเล่า ต่อเลย
เอาเนี่ยนะคนลบบุรีเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้
ก็เจ้าลิงเขาไม่ชอบโดยเฉพาะที่มันเป็นยิ่งสีสีใหญ่
วิ่งมาลุมจิกเลยนะและขณะเดียวกันคนลบบุรีตัวจริงเขาแนะนำว่า
ร้ายแค่ไหนก็ต้องกลัวสิ่งนี้ยางวง
ยังวงเหรอ เฮ้ยลิงมันกลัวยังวงเหรอ โอ้เหรอ ยังวง ยืดมาเลย เขารู้เปี้ยเท่านั้นแหละโอ้โหจำได้เลยความเจ็บนี้ฝังใจ
เอาเอานั่นคือวิธีเบื้องต้นแต่อย่าไปทำร้ายมันนะ
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะลิงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะแต่ลิงไม่ชอบโบใช่ไหม

โอ้ลาล่าลูลูโปรงลางสะออนเดินผ่านแถวนั้นไม่ได้เลยนะ

คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูความน่ารักสดใสนะครับ
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก
นี่ความน่ารักสดใสรออยู่อารมณ์แบบเด็ก
เออดิฉันเป็นเด็กค่ะดิฉันเลย
โอ้โหดูแบบแสดงแสดง เอาคุณผู้ชม

ตื่นทุกเช้ามีภารกิจต้องแวะรับของจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน

ต้องมาลอยนมไว้ทุกวัน
ก่อนจะลงข้างล่างจะต้องผ่านห้องพระ ก็จะแวะทุกวันนะไปหยิบนมมา
แล้วก็มาให้แม่เจาะให้

ไหว้ขอก่อนนะ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะได้บุญหรือได้บาปเนี่ย โอ้ย
นั่นมันของถวายพระท่าน
แล้วเอามาให้แม่แม่แม่เจาะให้หน่อย
โอ้ยเนี่ยเด็กเขาไม่รู้
เด็กเขาไม่รู้ เออผู้ใหญ่อย่างเรารู้แล้วทำไงก็เจาะแล้วก็ดูดเลย ไม่รู้ ไม่ใช่ ก็
ห้ามอะไรเขาไม่ได้อะนะคะก็เป็นเด็กเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของเด็กนะคะอย่างที่บอกไปคุยกับเด็ก
จะต้องให้เคลียร์จะต้องบอกรายละเอียดเพราะถ้าบอกไม่เคลียร์
จริงเขาจะทำแบบนี้เอาไปดูค่ะ
บอกเด็กแปรงฟันห้ามถอดแมส แปรงฟันห้ามถอดแมส

ใจร้ายอะ เออคือ
คือเรื่องของเรื่องนะน้องนะ คือให้ไปแปลงฟันแปลงเสร็จแล้วเขาก็จะบอกเตือนว่าอย่าถอดแมส

ติดกันแปลงฟันอย่าถอดแมส
ก็มันแปลงไปทั้งคู่ทั้งใส่แมสไปเลยละกันแปลงไปเลยมันจะได้สะอาด
ขอโทษหนูใจเย็นนะเอาใหม่ทำความเข้าใจกันใหม่
แปลงฟันถอดแมสออกมาเอาออกมาเลยแล้วแปลงให้สาแก่ใจ

แปลงเสร็จบ้วนปากบ้วนปากเสร็จใส่แมสเหมือนเดิม
แบบนี้แมสมันก็เปียกแปลกเลย
แล้วจะไปใช้ต่อยังไงแล้วตอนบ่าย แมสมันก็เปียกหมดสิ
ช่วงต่อไปนะครับไปดูงานครอบครัวที่ต้องฟังนะฮะ
โดยเฉพาะคุณสามีอยากรู้ไหมว่า

คลิปนี้แหละคือตัวอย่างที่จะทำให้คุณรอด ในทุกสถานการณ์ เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ปร
บอกเลยว่าช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าว
พ้นได้ยิ่งกว่าคน คำถามสุดคลาสสิกในครัวเรือน
คุณภรรยามักจะถามคุณสามีว่า
เธอคิดว่าเมียคืออะไร

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง อ่า

จะยกมือไหว้ทุกวันอะ ใช่ต้องไหว้ด้วยแล้วต้องให้เงินด้วย

งั้นเอาไปเลยเอาคำตอบแบบนี้ไปเลย

เธอ เมียคืออะไร? หืม

เมีย คือสิ่งมีชีวิต ที่ประสาทสัมผัสไวที่สุดในโลก

มีความสามารถในการสืบค้นได้ยิ่งกว่าโคนัน

มีอารมณ์ที่แสดงออกมาได้เยอะยิ่งกว่าแป้นพิมพ์อีโมจิ
และสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ตัวเองได้ตลอดเวลา

มีความสามารถในการบรรจุอาหารเข้าท้องตัวเองได้โดยไม่อั้น

มีพลังทำลายล้างยิ่งกว่านิวเคลียร์

วันนี้หมดเวลาต้องลากันไปแล้วนะครับ

สวัสดีค่ะ วัยรุ่น
TikTok ยาวไปยาวไป จับจับจับจับจับจับจับจับจับจับคนโสดอยู่ไหนยาวไป